คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดราชหน่อยค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งคือเธอไปดื่มเบียร์มา
ลักษณะเหมือนมีอาการเมาด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะอารวาสชักคัตเตอร์ออกมา
มีดคัตเตอร์ตำรวจเข้ามาห้าม
เอาคัตเตอร์ไม่แน่ใจว่าจะมาทำร้ายตัวเอง

ต้องพยายามแย่งคัตเตอร์ออกมาไม่ได้ให้ได้นะคะ

ดูคลิปแล้วก็อารวาสหนักอยู่นะคะ

ผู้ชายฝั่งนี้ฝั่งขวามือของจอค่ะชื่อว่าคุณเดี่ยวนะคะ

เขามีลูกชายด้วยกันวัยสองเดือนหนึ่งคนนะ

ทำไมต้องพยายามไปทำร้ายร่างกายฝ่ายชาย

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ถนนก่อนถึงศาลจังหวัดตราดนะคะคุณผู้ชม
ตำรวจสพเมืองตราดต้องเข้ามาห้ามปรามแบบนี้
แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุยิ่งห้ามอาการยิ่งกำเริบมากขึ้น
สุดท้ายรู้ไหมคะว่าคุณนรมนผู้หญิงคนนี้
เขาทำยังไงควักมีดคัตเตอร์ออกมาค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะมาทำร้ายร่างกายตัวเอง
หรือจะไปทำร้ายตำรวจแต่ตำรวจบอกว่าไม่รู้แหละ
ก็ต้องเนี่ยจังหวะนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
เห็นไหมคะมีคัตเตอร์ออกมาแล้วออกมาแล้วแล้วตำรวจจับค่ะ
นี่เห็นไหมอยู่ในมือค่ะตำรวจต้องช่วยกันนะคะเห็นไหม
โอ้ยแย่งมีดคัตเตอร์ออกมาจากมือเธอนะคะสุดท้าย
ท้ายที่สุดแล้วตำรวจต้องโทรตามญาติให้ญาติมาปลอบใจ
เดี๋ยวญาติจะมาค่ะแย่งมีดกลับไปได้ญาติมาปลอบใจนะคะ
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้พานรมนกลับไปที่บ้านก่อน
ไปดูแลให้ส่างเมาแล้วไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะ
นี่นี่จังหวะนี้โอ้โหหวาดเสียวนะคะเห็นไหมคะ
ตอนที่แย่งมิดคัตเตอร์ออกมาจากมือค่ะครับ
ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะกลายมาเป็นคลิปนี้
เพื่อนของนายเดี่ยวเนี่ยเพื่อนของฝ่ายชายก็คือ
เพื่อนของสามีคุณนรมนบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายเดี่ยวและคุณนรมนเนี่ย
มาหาที่บ้านนั่งดื่มเบียร์กันระหว่างที่นั่งดื่มเบียร์กัน
ปรากฏว่าพี่สาวของแฟนเก่านายเดี่ยวมาหาที่บ้าน
หึงไหมอย่างนี้ลักษณะแบบนี้หึงค่ะ
ก็เลยทำให้คุณนรมนไม่พอใจก็เลยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแล้วยังไงต่อในเดี่ยวเปิดฉากก่อน
ตบคุณนรมนค่ะหลังจากนั้นพอตบเสร็จปุ๊บ
อาการเมาด้วยไงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น
ทะเลาะกันเสียงดังมากขึ้นสุดท้ายฝ่ายชาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปฝ่ายหญิงไปดักก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้
คือต้นคลิปที่เราได้เห็นกันนะคะครับ
เพราะดีนะแย่งมีดไว้ทันไม่งั้นว่า
อาการเมาด้วยอาการโกรธฉุนด้วยอาจจะทำร้ายตัวเองได้